วันนี้มีกลุ่มคนร้ายบุกปล้นเต็นท์รถมือสองกลางเมืองนาทวี
เพื่อก่อเหตุในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้
นอกจากนี้ยังได้จับเจ้าของเต็นท์รถพร้อมกับลูกน้องรวม สี่ คนไปเป็นตัวประกัน
แล้วก็ยิงปิดปากเสียชีวิตไปหนึ่งคน
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตามรถกลับคืนมาได้ สี่ คัน
และพบว่ารถที่คนร้ายนำมาก่อเหตุ
ก็เป็นรถที่ปล้นมาจากพื้นที่จังหวัดปัตตานี
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
ติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากรายงานครับ

สามารถบันทึกเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกปล้นชิงรถกระบะหกคัน
เต็นต์รถมือสองที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
เมื่อช่วงเที่ยงวันที่ผ่านมาไว้ได้

พบว่าคนร้ายได้ขับรถกระบะมัดด้าสีเทา
หลังคาสีดำคล้ายรถรับส่งนักเรียน

พร้อมอาวุธครบมือบุกเข้าไปภายในเต็นท์รถ
และจับเจ้าของร้านพร้อมลูกน้องรวมสี่คนไว้
เพื่อบังคับเอากุญแจรถกระบะทั้งหกคัน

เพื่อป้องกันไม่ให้แจ้งเจ้าหน้าที่

โดยปฏิบัติการโหดกลางเมืองนาทวีในครั้งนี้
ใช้เวลาเพียงประมาณ ห้า นาทีเท่านั้น
ต่อมาหลังเกิดเหตุประมาณ สามสิบ นาที

คือนายธานีศักดิ์ยี่จีนเจ้าของเต็นต์รถ
นายวีรศักดิ์รัฐพันธ์ นายสหรัฐและนิ
และนายประธานพรนวลละมูลไปฆ่าปิดปาก
ในพื้นที่หมู่แปดบ้านควนหินเผา
ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลา
โดยคนร้ายได้เจาะยิงนายสหรัฐเข้าที่ศีรษะ
และนายประธานพรบริเวณไหล่ขวา

และนายวีรศักดิ์ลูกน้องอีกคนหนีรอดมาได้
และเข้าขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่
หลังจากนั้นจึงไปรับตัวผู้บาดเจ็บ

โดยนายสหรัฐถูกส่งต่อไปรักษา

เจ้าหน้าที่เริ่มพบรถที่ถูกปล้น
ทะเบียนบ่อใบไม้ฉอชิง เจ็ดหนึ่งแปดสอง ยะลา

พื้นที่บ้านวังใหญ่อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลา

ซึ่งขับแหกด่านตรวจความมั่นคงบ้านเกาะหม้อแกง

ซึ่งภายในรถยังพบถังแก๊สประกอบระเบิดแสวงเครื่อง
ส่วนคนร้ายถูกวิสามันหนึ่งคน
ทะเบียนกไก่ออ่าง สี่เก้าเก้าห้า
พบว่าถูกนำไปก่อเหตุคาร์บอม
ที่ตำบลยานีอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
และคันสุดท้ายที่พบคือเวลาประมาณบ่ายสามโมง
ถูกนำไปจอดทิ้งไว้ในสวนยางพารา
พื้นที่บ้านควันโนรีอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
ทะเบียนบ่อใบไม้หอหีบ ห้าเจ็ดหนึ่งสี่ สงขลา ยังหาไม่พบ
คาดว่าเข้าพื้นที่อำเภอยหาจังหวัดยาลา
และมีรายงานว่าคนร้ายมีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
ป้ายทะเบียนครคังททหาร สามสามสองเจ็ด กทม.
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งตามหาเช่นกัน
ส่วนรถคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุมีรายงานว่า
เป็นรถที่ปล้นมาจากพื้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี
เวลา ห้านาฬิกาวันเดียวกันนี้
และเจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามหาเช่นเดียวกัน

ถือว่าคนร้ายวางแผนมาเป็นอย่างดี
มีการปล้นรถมาทั้งหมด เจ็ด คันใน สอง พื้นที่
คือจังหวัดปัตตานีและสงขลา
โดยเฉพาะเลือกลงมือก่อเหตุในช่วงเที่ยง
และใช้เส้นทางสายนาทวีลำไพร
ในการลำเลียงรถเข้าพื้นที่จังหวัดปัตตานี

เฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็นเท่านั้น จากนั้นได้กระจายตัวแยกย้ายกันที่บริเวณสี่แยกลำไพลอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ซึ่งสามารถเดินทางต่อไปยัง
ที่จังหวัดปัตตานีและยะลาได้ และหากเป็นไปตามแผน เจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้าย

พร้อมที่จะนำไปก่อเหตุร้ายได้ทันทีทุกคัน ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน